ต้องบอกว่าเธอลอยตัวเหนือดราม่าทุกอย่างนะคะ

ค่ะเธอได้ปล่อยคลิปทัวร์บ้านที่กำลังสร้างมูลค่าถึง ถึง สี่สิบ ล้านบาทคุณผู้ชม

เริ่มต้นทำตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้วค่ะ
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คือตอนนี้ตัวไอซ์เนี่ยเขาอยู่เมืองนอก

แล้วเขาก็เอามาเปิดให้ดูในช่องยูทูปตัวเองนี่แหละค่ะ

เงินเนี่ยทำทำบ้านทั้งหมดสูงถึงสี่สิบล้านบาทค่ะ

เพราะว่าต้องการให้เป็นบ้านที่ตรงใจเรามากที่สุด

สามารถทำได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ

บ้านหลังนี้จะเป็นเรือนหอของไอซ์ด้วยหรือเปล่า

อนาคตเหรอ ตอนนี้ก็คิดว่า ก็ต้องอยู่ กับสามีอะไรเงี้ย ก็จะเป็นอีก โซนหนึ่งอะไรเงี้ย ก็อยู่แบบแถวริมแม่น้ำฝรั่งอะเนาะเราก็บอกว่าโอ้ริมแม่น้ำมันไกลมากเลยนะจ๊ะคือมันไม่
คนในเมืองอย่างที่แบบว่าเดินเข้าเดินออกห้างอะไรใกล้ๆ
ก็จะบอกว่าฉันจะมาอยู่เมืองไทย
เพื่ออยู่แบบมุมตึกเป็นวิวทำไม ฉันก็อยากเห็นแม่น้ำอะไรมัน exotic มันแบบมันเป็น
อะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจคือของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอ่าแล้วเขาก็แบบดูไว้นานแล้ว

อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาชอบโซนนั้น สรุปนะคะ
ไม่ใช่เรือนหอนะคะเพราะว่าคุณสามีเรียกใช้คำนี้ได้เนอะ
คุณลาฟาเอลเนี่ยคือเขาเป็นฝรั่งนะคุณผู้ชม
ก็มาเมืองไทยก็ชอบริมแม่น้ำเจ้าพยงเจ้าพญาว่ากันไปนะคะ
แต่ว่าคลอดลูกเมื่อไหร่เดี๋ยวพามาเยี่ยมพ่อแม่แน่นอนนะคะ
อีกประเด็นนึงไม่พูดถึงไม่ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะคะ
นี่คือหุ่นของคุณแม่ที่อายุคันสี่เดือน กล้ามหน้าท้อง กล้ามหน้าท้องสิ
คุณผู้ชมคือกล้ามแบบปังมากอันนี้คือภาพที่คุณไอซ์เขาลงไอจีเองนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปตอนนี้เขาอยู่อเมริกากับสามีนะคะ
คืออย่างที่บอกเนี่ยค่ะมันซิกแพคมันแน่นมากเฟิร์มมากจริงนะคะ
เพื่อนดาราเพื่อนนักแสดงเข้าไปคอมเมนต์มากมาย
ว่าจะเป็นคุณอุ้มลักษณะคุณหญิงรัฐาคุณจักรจันทร์ค่ะ
เขามาแซวบอกว่าโอ้คุณแม่หุ่นปั้วมากจริงนะคะ
กล้ามท้องเนี่ยแน่นปึ่งเลยค่ะพวกเราก็ขอให้คุณไอแล้วก็เบบีแข็งแรงนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วก็คือแฮปปี้อะพี่ว่า คืออัปเดตนิดนึงละกันก็ได้คุยกับผู้จัดการส่วนตัว
ก็ถามตรงนะไอซ์เครียดไหมก็บอกไม่เครียดเลย
คือจริงเอาพูดตรงชีวิตไอซ์เจอข่าวเยอะมาก
ตั้งแต่เข้าวงการมาเรื่องนี้ที่ดราม่าก่อนหน้านี้ขี้ป้าติ๋วไปเลยนะคะ
แล้วตอนนี้ก็คือแฮปปี้มากตอนนี้นางอยู่อเมริกาใช่ไหมคะ

รวยแบบห้าของโลกรวยแบบเสียงสูงอะรวยแบบจริงอย่างนี้
ก็บ้านที่เขาซื้อไปซื้อแม่น้ำเจ้าพญา
บ้านหลังใหม่ที่ฝรั่งเศสรอดูคุณผู้ชมปังแน่นอนนะ